ที่เชียงใหม่ค่ะคุณผู้ชมสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งสีเขียว
ฝ่ายหนึ่งสีชมพูซัดกันนัวเลยนะคะ
แกรปฟู้ดกับฟู้ดแพนด้า เมื่อกี้นึกตั้งนานเขียวใคร
แล้วชมพูใคร เออคือรองผู้กำกับสภ.สันกำแพงบอกว่า
ทั้งสองฝ่ายหลังจากที่เกิดเปิดศึกกันแล้วเนี่ยนะคะ
ไม่มีใครเข้าแจ้งความก็เลยไม่รู้ว่าสาเหตุของการทะเลาวิวาสเกิดจากอะไร
แต่มีคลิปต้นเรื่องให้รับชมเช้านี้เชิญค่ะ
เดี๋ยว

ไฟเขียวและฟู้ด ไฟชมพูฟู้ดแพนด้า ใครก็ดูออก
ไม่ต้องบอกว่า พนักงานส่งอาหารบริษัทเอกชนนะคะเอากันแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชมตรงไปตรงมา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสักประมาณเจ็ดโมงเช้าของวันที่สิบห้ามีนาคมที่ผ่านมา
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณหน้ารถขายน้ำผลไม้หน้าห้างค้าปลีกโลตัสเอ็กซ์เพรส
สาขาต้นเป่าอำเภอสรรกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
เห็นนะคะว่าในคลิปเป็นการปะทะกันระหว่างพนักงานส่งอาหาร
เอาเก้าอี้มาฟาดกันด้วยนะคะภาพเนี่ยมันเริ่มต้นจากฝ่ายกราฟฟู้ดก่อนค่ะ
ขับรถมาจอดบริเวณด้านหลังร้านอาหารแล้วก็เดินเข้าไปมีปากเสียงกับกลุ่มฟู้ดแพนด้าที่ยืนอยู่บริเวณหน้าร้านสามคน
ถอดเสื้อแจ็คเก็ตและหมวกกันน็อกออก
แล้วจังหวะนี้แหละค่ะเริ่มเปิดฉากชกต่อยกันอย่างดุเดือดนะคะ
จนล้มลุกคลุกคลานเพื่อนร่วมงานทั้งสองฝ่ายแล้วก็พ่อ
ต้องพากันเข้าไปห้ามปรามนะคะกว่าจะแยกกันออกมาได้แหม่
ถึงกับเลือดตกยางออกกันเลยทีเดียวจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็แยกย้าย
ขี่มอเตอร์ไซค์ของตัวเองออกไปจากจุดเกิดเหตุทีนี้เรามีโอกาสสอบถามไปที่
สพท้องที่ที่เกิดเหตุก็คือสรรกำแพงนะคะถามไปที่พันตำรวจโทบุญธรรมหาจตุรัสนะคะ
เป็นรองผู้กำกับสพสันกำแพงได้รับคำตอบบอกว่า
ทั้งสองฝ่ายหลังจากที่ก่อเหตุทะเลาะวิวาสกันแล้วไม่มีฝ่ายไหนนะคะ
ไปแจ้งความกับตำรวจก็เลยทำให้ไม่ทราบว่าสาเหตุของการทะเลาะวิวาทเนี่ยเกิดจากอะไร
แต่ตำรวจคาดว่าคู่กรณีอาจจะมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน
แล้วก็ตำรวจก็เลยมีการกำชับตำรวจสายตรวจเวลาออกตรวจราพื้นที่ร้านค้าอาหารต่างเนี่ย
โดยเฉพาะร้านที่มีพนักงานรับส่งอาหารทั้งสองค่ายแบบนี้นะคะ
ต้องเข้มงวดกวดขันกันเป็นพิเศษค่ะ
ไม่รู้ไปคำเมนต์กันมาหรือเปล่าเนาะได้ยินประโยคนึงมึงซ่านักเหรอ